ในตำแหน่งรองสารวัตรก่อนจะไต่เต้าตามลำดับชั้นจนเลื่อนยศเป็น
พลตำรวจเอกในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และกลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตผบตรคนที่สิบสี่
แม้ว่าบิ๊กโจ๊กจะเป็นนายตำรวจที่มีความสามารถโดดเด่น
แต่ระหว่างทางก็ต้องเผชิญกับมรสุมมากมาย

บิ๊กโจ๊กเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ให้ไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลังถูกกล่าวหายุ่งเกี่ยวกับการทุจริต

พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้าคอสชขณะนั้น

โอนไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยขาดจากตำแหน่งเดิม

ขณะที่กราฟเส้นทางรับราชการเริ่มร่วงโรย
ก็เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น

รถของบิ๊กโจ๊กถูกคนร้ายกระหน่ำยิงถึงเจ็ดนัด
หวังเอาชีวิตขณะจอดอยู่ย่านบางรัก
คดีนี้พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
อดีตรองผบตรเข้ามาทำคดีอย่างใกล้ชิด
แต่อีกไม่นานก็มีคลิปเสียงว่า
มีนายตำรวจโทรศัพท์เตือนให้หยุดทำคดีนี้

หลังเกิดเหตุอุกอาจกลางกุ้ง
บิ๊กโจ๊กตัดสินใจบินไปอุปสมบทแทนคุณพ่อแม่
ก็บินเดินทางกลับประเทศไทยทันที

บิ๊กโจ๊กส่งทนายความยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์
ต่อศาลปกครองอ้างออกคำสั่งยกย้ายไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ปีถัดมาพลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊ก
กลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้ง
ก่อนจะได้รับเลื่อนชั้นยศเป็นพลตำรวจเอก
และดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คดีนี้บิ๊กโจ๊กลุยทำงานอย่างหนักหวังพิสูจน์ฝีมืออีกครั้ง
โดยเฉพาะการกวาดล้างทุนจีนสีเทา

ที่แอบอ้างชื่อเรียกรับเงินสิบสี่ล้าน
และกับการช่วยเหลือคดีอุ้มบุญจีน
คดีปราบรามเว็บพนันออนไลน์

ที่ได้รับความสนใจจากชาวบ้าน
ล่าสุดบิ๊กโจ๊กลงพื้นที่คลี่คลายคดีกำนันนก
ผู้มีอิทธิพลคนดังแห่งเมืองนครปฐมที่สั่งลูกน้องสังหารสารวัตรสิว
ลูกน้องคนสนิทของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรดับคางานเลี้ยง
และต้องสูญเสียผู้กำกับเบิ้มในช่วงเวลาเดียวกัน
ขณะที่ชุดคลี่คลายคดีของบิ๊กโจ๊กกำลังรวบรวมพยานหลักฐานและจ่อออกหมายจับ
ตำรวจภายในงานมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไม่เว้นแม้แต่ผู้กำกับเบิ้ลที่ปลิดชีพตัวเอง
อยู่ๆก็มีคำสั่งฟ้าผ่าอีกครั้งหลังมีคำสั่งให้พลตำรวจโทจีรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ถือเป็นน้องรักของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
เข้ามาทำคดีนี้แทนก่อนที่รุ่งเช้าวันนี้ตำรวจคอมมานโดพร้อมอาวุธครบมือ
บุกเข้าตรวจค้นบ้านบิ๊กโจ๊กแบบไม่ทันตั้งตัวหลังลูกน้องคนสนิททั้งแปดนาย
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์